เพราะว่าวันนี้ผู้การภาคหนึ่ง
ผู้การภาคหนึ่งยืนยันไม่ปิดคดี

คุณผู้ชมฮะเพราะเมื่อเช้ามีการได้ไปสัมภาษณ์ผู้การภาคหนึ่งมานะครับ

เรื่องของการสืบสวนสอบสวนไปถึงไหนแล้ว
จะปิดคดีตามที่เคยแบบมีข่าวมาหรือเปล่า

ปิดคดีศุกร์ที่สิบเอ็ดมีนาคม
ก็บอกว่าวันนี้จะมีการแถลงปิดคดีทุกคนรอนะ
ท่ามกลางกระแสข่าวแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า

นี่แหละครับพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ยนะครับ
เปิดเผยกับสื่อมวลชนนี่ขณะเดินนะ

เปิดเผยบอกว่าตำรวจยังไม่สรุปสำนวนคดี
หรือว่าปิดคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ
วันนี้ไม่มีการปิดคดีแน่นอนตามที่มีกระแสข่าว
เนื่องจากยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
โดยเฉพาะผลนิติเวศนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะฮะ
ตอนนี้ส่งไปที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
เพื่อร่วมตรวจสอบและคลี่คลายข้อสงสัยทุกข้อครับ
ก็เป็นการส่งตรวจคู่ขนานกับสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
โดยสถาบันนิติเวชวิทยาจะรวบรวมรายงานส่งพนักงานสอบสวน
เช่นเดียวกันกับผลจากกองพิสูจน์หลักฐาน
ที่จะมาส่งให้พนักงานสอบสวนวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ
ส่วนพยานบนเรือที่ให้การไม่ตรงกัน

อันนี้เป็นคำถามที่นักข่าวถามนะฮะ
ประเด็นนี้ตำรวจจะวิเคราะห์ตามพยานหลักฐาน
และพร้อมดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีครับ
หากพบว่าพยานคนใดให้การเท็จ
และยืนยันว่าหลักฐานทั้งหมดตอนนี้ระบุว่าเป็นอุบัติเหตุ
ยังไม่พบพยานหลักฐานว่าเป็นคดีฆาตกรรม

ในเบื้องต้นนะฮะจากการได้พยานหลักฐานทั้งหมด
พยานบุคคลที่สอบไปโอ้โห เจ็ดสิบแปดสิบ ปากทั้งหมด
ยังระบุว่ายังเป็นอุบัติเหตุอยู่
ไม่พบสาเหตุของการฆาตกรรมใดทั้งสิ้นนะครับ
และตอนนี้มีผู้ต้องหาแค่สองคน
ก็คือยังเป็นนายปอกับนายโรเบิร์ตอยู่นะฮะ
ซึ่งก็ถูกดำเนินคดีในข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
นะฮะ สรุปแล้ววันนี้ยังไม่มีการปิดคดีใช่ไหม?
ไม่มีไม่มี เอา วันนี้ไม่มี

เนี่ยพยานหลักฐานและการสอบสวนมาถึงณขณะนี้เนี่ย
กรรมนะครับแล้วก็ยังไม่มีการสรุปสำนวนจนกว่ารายงานต่างๆจะครบถ้วน
รวมทั้งการออกหมายจับหรือการออกหมายเรียกหรือหมายจับ
คนตั้งข้อหาเพิ่มมีไหม

ว่าการรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วนะครับรวมทั้งรายงานผล
ตรวจพิสูจน์ทุกด้านแล้วเนี่ยอันนั้นทางฝ่ายสอบสวน
ซึ่งเราตั้งเป็นคณะสอบสวนนะครับ เราก็จะมาเอาข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์
นะครับมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นถ้าพบใครมีการความผิดนะครับ
ก็จะดำเนินการขั้นต่อไปนะครับตอนนี้ทุกอย่างกำลังรวบรวม
ทั้งพยานบุคคลพยานหลักฐานนะครับ พยานวัตถุพยานแล้วก็รายงานต่าง
เนี่ยผู้การภาคหนึ่งให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้เองนะครับส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับศพของคุณแตงโม
ว่ามีบาดแผลบริเวณศีรษะบาดแผลตามร่างกายนะฮะ
มีฟันหักซึ่งผิดปกติจากการจมน้ำเสียชีวิตนั้นนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งแจ้งนะครับว่าหากบุคคลใด
มีข้อมูลหรือมีหลักฐานอื่นใดอีก
ก็ให้นำข้อมูลส่งให้กับพนักงานสอบสวนตรวจสอบ
ส่วนจะมีการเชิญตัวผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้หรือไม่นั้น
ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวน
เพราะว่าตอนนี้สอบปากคำพยานไปแล้วกว่า แปดสิบ คน

พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
และหลักฐานต่างที่รวบรวมได้
วิเคราะห์เพื่อสรุปเหตุการณ์
ให้ได้ข้อเท็จจริงบอกว่าให้คลายข้อสงสัยทั้งหมดนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อวานตำรวจเขาบอกว่า
ได้รวบรวมหลักฐานในคดีนี้คุณ ค่ะ

คุณผู้ชมฮะสำนวนเนี่ยยี่สิบลัง

เฉลี่ยรังละประมาณ สองพันห้าร้อย แผ่น
ที่จะสามารถที่จะรวบรวม

คือถ้าตำรวจสรุปสำนวนเรียบร้อยแล้ว

ทางผู้การภาคหนึ่งให้สัมภาษณ์เมื่อเช้า

หรือใครที่มีข้อมูลอื่นส่งมาให้อีก
แสดงว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวม
พยานหลักฐานเพิ่มเติมได้อีก
ดังนั้น ห้าหมื่น กว่าแผ่นที่จะส่งอัยการนั้น

ก็แปลว่าหลังจากที่แถลงล่าสุดมาเนี่ย
ยังไม่ได้มีความคืบหน้าจากตำรวจเพิ่มเติม
วันนี้ที่เราจะรอฟังวันนี้ก็ไม่มีการแถลง

ผู้การยืนยันมาบอกว่าวันนี้ไม่แถลงปิดคดีนะฮะ